สองพันยี่สิบแปด คุณผู้ชมคะจริงๆแล้วก็ต้องพึ่งให้คนไทยด้วยกัน
ช่วยกันส่งเสียงโหวตกันหน่อยนะคะนายจิรุตอิสรางกูลณอยุธยาค่ะ
เป็นผู้ในการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการนะคะ
หรือ ทีเซป บอกค่ะว่าจากการที่ประเทศไทยเรา
และถือว่าเป็นงานใหญ่ระดับโลก ต้องใช้พื้นที่บริเวณหาดไม้ขาวของจังหวัดภูเก็ต
พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็มีกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดไร่

ตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการเสนอตัวและพิจารณาของคณะกรรมการ
ซึ่งก็จะมีการโหวตลงคะแนนเสียงอีกครั้ง
ของประเทศสมาชิก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก
กรุงปารีสของฝรั่งเศสนะคะในเดือนมิถุนายนนี้
ซึ่งไทยเราค่ะมีคู่แข่งสำคัญอีกสี่ประเทศ
คือเซอร์เบียอาเจนิน่าสเปนและสหรัฐอเมริกา
แน่นอนว่าก็อยากจะขอความร่วมมือจากคนไทย
ให้ช่วยกันลงคะแนนเสียงสนับสนุนให้ไทยเราได้เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้
เพื่อให้คณะกรรมการและชาติสมาชิกนั้นได้เห็นถึงความพร้อม
และความตั้งใจของคนไทยในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
โหวตได้ไปจนถึงช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ
นี่นี่ อ่า แคปหน้าจอกันไว้ได้เลยนะคะ
ไทยจะถือเป็นชาติแรกในอาเซียนที่ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานใหญ่ระดับโลก
งานนี้จะเป็นการตอกย้ำ และถือเป็นการแสดงศักยภาพ
ให้นานาชาตินั้นได้เห็นถึงความพร้อมของคนไทยค่ะ
ที่จะเป็นศูนย์กลางด้านสุขภาพการแพทย์
และนวัตกรรมในการรักษาผู้ป่วยต่างๆ
รวมถึงยังสามารถที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของไทยได้เป็นอย่างดี

ช่วงเวลามีนาคมจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบแปด
จะมีผู้คนมากมายจากทั่วโลกเดินทางมาร่วมงาน
ไม่ต่ำกว่า สี่ล้านเก้าแสนคน
จะส่งผลให้เกิดการใช้จ่ายทั้งการเดินทางและการท่องเที่ยวในประเทศอีกเป็นจำนวนมากนั่นเองค่ะ